จากการลงพื้นที่ติดตามกรณีเรื่องของการส่งออกไม้กฤษณาของทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีนะครับพบว่ายังมีช่องโหว่ครับเกี่ยวกับการส่งออกไม้หอมประเภทไม้ชิ้น
ซึ่งช่องโหวตนี้ยังไม่เคยได้รับการแก้ไข

ขั้นตอนการตรวจสอบไม้กฤษณาหรือไม้หอมก่อนส่งออก
ขั้นตอนแรกคือเจ้าของสวนต้องยื่นเรื่องแสดงเอกสารสิทธิ์พิกัดแหล่งเพาะปลูกอย่างชัดเจนต่อกรมวิชาการเกษตรนะครับ
เพื่อออกรหัสการลงทะเบียนออนไลน์
การส่งออกไม้ว่าจะนำออกทางช่องทางใดของประเทศ
ด้วยการแจ้งในระบบให้เจ้าหน้าที่ตามด่านนั้นๆตรวจสอบว่าไม่ได้มีการนำไม้กฤษณาที่ลักลอบตัดในป่ามาสวมส่งออกนะครับ
โดยการตรวจสอบนั้นจะใช้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจดูชิ้นไม้ของผู้ยื่นเอกสาร
ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเป็นอันเสร็จสิ้น สามารถออกใบอนุญาตผ่านด่านได้ทันทีครับ
ในกระบวนการตรวจสอบนี้นะครับเราจะพบช่องโหว่ของขั้นตอนการส่งไม้หอมประเภทไม้ชิ้นออกนอกประเทศ
อยู่ที่การสวมซากไม้ป่ามาแทนที่ไม้ปลูก
ก่อนส่งผ่านด่านศุลกากร จุดอ่อนตรงนี้ครับไม่เคยได้รับการแก้ไขจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ยังไม่มีการนำวิทยาการสมัยใหม่เข้ามาดำเนินการ
ที่สำคัญคือการป้องกันการสวมไม้ป่าก่อนส่งออก ยังไม่มีมาตรการใดๆออกมาป้องกันนะครับ
โดยนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมแนะนำไซเตสควรมีการปรับระเบียบเพิ่มขั้นตอนการตรวจสอบไม้ก่อนส่งออกนอกประเทศ ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูก
ไซเตสไม่ควรส่งไม้กลับคืนให้เจ้าของ แต่ควรจะมีพื้นที่เก็บไม้หลังปิดผนึกประทับตราอย่างชัดเจน เพื่อรอการส่งออกนั่นเองครับ